วันนี้มีเวทีเสวนาทางการเมืองที่จัดขึ้นโดยคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
เชิญตัวแทนพักการเมืองต่างมาร่วมกันหาคำตอบถึงทิศทางการเมืองไทยในอนาคตข้างหน้า
หลังจากได้เห็นโฉมหน้าของรัฐบาลชุดใหม่แล้ว
ตัวแทนแต่ละพักจะแสดงความเห็นไว้ว่าอย่างไรบ้าง
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ทิศทางการเมืองภายใต้รัฐบาล
ใหม่เป็นความหวังหรือจุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งใหม่ คือหัวข้อเสวนาที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ได้เชิญตัวแทนจากพรรคการเมืองทั้งฝั่งรัฐบาลและฝ่ายค้านเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น โดยตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐอย่างนายวิเชียรชวลิต และศาสตราจารย์โกวิทพวงงามตัวแทนจากพรรคพลังท้องถิ่นไทย
บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความหวัง
หลังประเทศไทยวางเว้นจากประชาธิปไตยมาเกือบ ห้า ปี
แต่สิ่งที่เป็นกังวลขณะนี้ไม่ใช่เสียงรัฐบาลที่ปริ่มน้ำ
แต่เป็นเรื่องของการโจมตีกล่าวหากันมากกว่า
บรรยากาศการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยมีการ โจมตีกล่าวหาเพื่อนเนี่ยน้อยที่สุด

นั่นคือบรรยากาศที่ผมคิดว่านี่คือบรรยากาศการเมืองที่ที่ดีมาก
แต่สิ่งที่กังวลเวลานี้ก็คือหลังการเลือกตั้งได้
ได้สมาชิกเข้ามาทำหน้าที่ปรากฏว่า
ไอ้บรรยากาศนั้นมันกำลังเปลี่ยนไป
มันกำลังเปลี่ยนไปกลายเป็นไม่บอกว่าตัวเองดีอย่างไร
กำลังมาบอกว่าเพื่อนไม่ดีอย่างไร
ทิศทางการเมืองเนี่ยมันจะเดินไปเป็นความหวัง
หรือเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตที่ตั้งตามหัวข้อเนี่ย
จริงๆแล้วพรรคผมเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงให้การเมืองเดินไปข้างหน้า
เพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคก็พูดแทนเลยว่าเราประกาศชัด
คือถ้าเราเริ่มต้นด้วยตำแหน่งเนี่ยผมคิดว่ามีปัญหา ในทางการเมือง
การที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าเนี่ยเราต้องไม่ต้องพูดตำแหน่งทางการเมือง
ทำอย่างไรให้การเกิดรัฐบาลหลังจากการเลือกตั้ง นั่นคือวิธีคิด
ขณะที่ฝากฝั่งของหัวหน้าพักอนาคตใหม่และพักเพื่อไทยย้ำว่า
ต้นต่อของวิกฤตต่างในปัจจุบันและจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
คือรัฐธรรมนูลที่ถูกเขียนออกมาเพื่อสืบทอดอำนาจจากคนคนเดิม
หากแก้ไขไม่สามารถทำได้เพียงคนเดียวต้องอาศัยประชาชนทุกคน
ช่วยการรณรงค์ด้วยวิธีที่สันติ
สิ่งที่เป็นความหวังอย่างแรกเลยนะครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ไม่ว่าจะเป็นคุณประยุทธ์หรือไม่เป็นคุณประยุทธ์ก็ตามแต่นะครับ
สิ่งที่เป็นความหวังก็คือคอสชและหัวหน้า
คสชรวมทั้งอำนาจของคสชตามมาตรา สี่สิบสี่ หมดไปครับ
ถึงแม้ว่าคอสชจะหมดไปแล้ว
แต่ร่างทรงและวิญญาณของคอสชยังอยู่ครับ
พรรคอนาคตใหม่จะดำเนินการรณรงค์อย่างแข็งขันและหนักแน่น
ในเรื่องที่เราเคยหาเสียงไว้กับประชาชน
เริ่มตั้งแต่เรื่องแรกที่เราจะทำ
ก็คือเรื่องการรณรงค์ปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา สองเจ็ดสอง และมาตรา สองเจ็ดเก้า
เรื่องแรกคือเรื่องอำนาจของสว.
ที่อนุญาตให้บรรดาคำสั่งประกาศของคสช มีอายุตราบชั่วกาลปวสาน
หลังจากนี้การเมืองจะเป็นความหวังหรือวิกฤต
คงไม่ใช่แค่ผลงานการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่เท่านั้น
แต่ยังหมายถึงประสิทธิภาพการทำหน้าที่ตรวจสอบของฝ่ายค้านด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน